เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหสุดเลย
เรื่องราวของนักร้องค่ายเพลงชื่อดังค่ายหนึ่งนะครับ
ก็ไปไลฟ์เฟซบุ๊กขายของเนี่ยนะฮะ

เออ เหรอ เขาเป็นดารา เหรอ
โอเคนะฮะลองดูคลิปเธอก่อนนะฮะ
คุณเป็นดาราคุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีคุณต้องพูดไพเราะพูดเพราะขายดีๆขายไพเราะขายเป็นไหมให้มันสนอหู
กูถามซะก่อนกูพูดว่าพ่อมึงซื้อกูไหม
มึงก็ไม่ซื้อ มึงซื้อกูสิ ซื้อสิ

มึงซื้อสิมึงซื้อสิร้อยเดียวมึงซื้อไหมมึงมีปัญญาซื้อไหม
มีปัญญาวิจารณ์คนอื่นเขา มึงมีปัญญาซื้อหรือเปล่า
มึงแน่จริงเปล่ามึงเหมาดิ คุณกาญจนาคะ ดิฉันมีมะขามแช่อิ่มนะคะราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วก็ มีมะขามหวานนะคะแกะเมล็ดให้ด้วยนะคะแล้วก็ มีมะขามคลุกนะคะมีมะขาม

ก็คือคลิปนี้นะฮะถูกโพสต์ออกมาโดยทาง กระโหลกแดง
เขาเอาออกมาแชร์นะครับว่ามีคนส่งมาให้เขาดู
แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเป็นนักร้องนะฮะสังกัดค่ายค่ายหนึ่ง
ซึ่งเป็นค่ายดังแล้วก็เวลาไลฟ์เนี่ยก็ใช้คำที่ไม่ค่อยสุภาพ
ในการแบบด่าทอต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าทางตัวของน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วทางค่ายเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบนี้

เขาก็บอกทางค่ายเขาอยู่แล้วว่าตัวเธอเองเป็นคนแบบนี้แหละ
มีคนพูดจาหยาบแบบนี้นะ
เพราะว่าเขาบอกหนูเคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่

แล้วก็หนูก็เป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ล่าสุดนะฮะคุณผู้หญิงท่านนี้ก็คือขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะครับ
พอดีเป็นข่าวออกมาแล้วชื่อว่ากันดานะฮะ
ก็ออกมาโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าตนเองเนี่ยจะดำเนินคดีกับทุกเพจ
ที่ตัดบางตอนที่ตนนั้นไลฟ์นะครับแล้วเอาไปให้คนอื่นเนี่ยด่า
ตนทำมาหากินไม่เคยด่าใครแบบไม่มีเหตุผล
ก่อนหน้านี้มีคนมาสั่งของแล้วไม่เอาจนสินค้านั้นเสียหาย
ไม่มีใครรับผิดชอบต้องมานั่งกินเอง
เคยเห็นใจคนจนคนทำมาหากินบ้างไหม
นี่เขาถามนะฮะหลังจากนั้นการดาก็ไปเช็คอินนะฮะ
ที่สถานีตำรวจภูทรวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
เพื่อยืนยันนะครับว่าเธอเองเนี่ยได้แจ้งความเอาผิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะก็คือเธอก็ในมุมเธอเธอว่าอย่างนั้น
แต่ทีนี้ในมุมของคนที่เข้าไปเห็นเนี่ยก็เกิดความไม่สบายใจ
แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้